ใช่แล้วค่ะคือต้องบอกว่าทุกคนมีเพื่อน
เพื่อนสนิทที่ไว้ใจคนที่จะคอยให้คำปรึกษา
บางทีเราสนิทเราไว้ใจไง

อยากจะถามอะไรก็ถามเราก็ไว้ใจ
เราก็ไว้ใจขนาดที่ว่าเออถ่ายรูปให้เราหน่อย

สุดท้ายร้ายจริง
สิอุ้ยสวยมากดูแพงโอ้โพสไปเรื่อยๆโพสไปเรื่อยๆแบบมืออาชีพนางแบบโวกเออไม่เป็นไรไม่ร่วงหรอกเชื่ออุ้ยสวยสวยโอ้โอ้สวยมากดูสิโอ้สวยสวยโอ้ กระเป๋า ทองดูสิ สวยมากสวยแบบโลกตะลึง

แต่งตัวธรรมดาไม่ได้โลกไม่จำ
มันก็ต้องมีการงัดเทคนิคต่าง
ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมที่จัดเต็มแล้วเนี่ยนะคะ

วิวทิวทัศน์ในการถ่ายต่างมันก็ต้องเลิศ
ถ่ายมันบนเรือไม้โบราณเก่า

แต่ว่าคือเพื่อนที่ถ่ายรูปให้เนี่ยก็ต้องคอยชี้
เหมือนมีคนบิ้วให้โพสต์ท่าเออสวยแล้วอีกนิดนึง
ยกขายกขาซ้ายยกขาขวาพร้อมกันด้วย

เพื่อนนี่แหละบิ้วว่าแบบเออเวลาจะถ่ายรูปคุณต้องโพสต์เออนั่น
ว่าจะตก งานนี้จะรอดหรือจะร่วงไปดูจ้า โพสไปเรื่อยๆโอ้โอ้โอ้สวยอู้สวยมาก
หรือเป็นอะไรที่เขาติดเอาไว้อะ
ก็เลยทำให้เนี่ยขมัมหน้าหูมองเผินเหมือนลงไปทั้งตัวแล้วเหมือนกันนะ
ตัวยังเกาะเรือไว้ได้ เออเนี่ยโอ้ตายแล้วคุณค่ะ
ร่วงลงไปทั้งครึ่งคนแล้วก็วิกด้วยนะคะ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

จบจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยนะคงจะเลิกคบกัน
เออใช่ฉันว่าอย่างนั้นไม่ก็สลับตำแหน่ง

พื่อนเขาก็แซวกันสนุกสนานอย่างนี้นั่นแหละ

อย่าไว้ใจให้เพื่อนถ่ายรูปมากนะ